เดือนพฤษภาเพิ่งไปคลอดลูกมาคลอดแบบธรรมชาติด้วยนะ
แล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านมาความจริงคนคลอดแบบธรรมชาติ
อาการมันจะฟื้นเร็วมันจะหายดี
หมอลืมผ้าก๊อส

เน่าแบบนี้ช้ำเลือดช้ำหนองแบบนี้ลืมอยู่ในช่องคลอด โอ้โห
โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเธอไม่ไปหาหมอก่อนหรือว่ารอจนถึงวันนัด
เน่าไปหมดแล้วเหรอคะเห็นสภาพผ้าก๊อสขนาดนี้น่ะ
อยู่ในช่องคลอดเนี่ยที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ในเฟซบุ๊กเนี่ยของผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ภาพผ้าก๊อซ
แล้วก็บอกว่าเอาเรื่องอยู่แล้วโรงพยาบาลไม่เห็นจะรับผิดชอบอะไรเลย
ทำคลอดแต่ลืมผ้าก๊อซ ลืมเอาผ้าคอสผ้าก๊อซออกจากช่องคลอด
ถ้าไม่เจ็บเพิ่มขึ้นไม่เจ็บนานกว่าปกติคงไม่รู้เลย
ว่าหมอลืมเอาผ้าก๊อสออกแล้วมันไม่ใช่ก้อนเล็กคุณผู้ชม
ดูสิเธอนะไปตรวจภายในกลัวว่าจะติดเชื้อ
โรงพยาบาลบอกว่ามดลูกบวมอักเสบรับยากลับบ้าน
แล้วทำไมไม่เห็นมีการรับผิดชอบอะไรเลย

เธออายุยี่สิบสี่ปีนะคะ ไปที่ราชบุรีไปถึงบ้านเลย
เธอเล่าให้ฟังว่าคลอดเนี่ยยี่สิบเก้าพฤษภา

หลังจากออกจากโรงพยาบาลมันปวดปวดช่องคลอด
คิดว่าปวดแผลที่เย็บใช่ไหม
ยิ่งนานวันก็ยิ่งปวดมากขึ้นลองฟังเธอค่ะ
เวลาปัสสาวะอะค่ะ มันแบบ
มันเหมือนจะมีอะไรออกมา แล้วมันก็ปวดอยู่ตรงนั้น
มันก็รู้สึกแบบบางทีก็นั่งไม่ถนัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
มินก็เลยไปส่องดูก็เลยเจอ
สภาพที่เจอมันเป็นยังไงคะก่อน
เป็นก้อนอยู่ข้างในอัดอยู่ข้างในเลย
โอ้โหนี่พอเธอโพสต์นะ

โรงพยาบาลมาหาที่บ้านเลยค่ะเอาของมาเยี่ยม
มาของใช้สำหรับทารกเอามาให้เอาเครื่องดื่มบำรุงมาให้หลังคลอด
แล้วบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะรักษาให้จนกว่าเธอจะหาย

ไม่ได้พูดถึงเรื่องการจะจ่ายค่าชดเชยอะไรเลย
เอาแต่ของมาให้ นี่ข้าวของมาเต็มไปหมดค่ะ
แม่ของเธอเนี่ยนะบอกว่าโอ้โห
ลูกสาวฉันเจอโรงพยาบาลช่วยขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดว่ามันติดเชื้อขึ้นมาลูกสาวเธอตายได้เลยนะ
แล้วก็อยากคุยอยากให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจง
ว่าจะเยียวยาหลังจากนี้ยังไง

ไม่รู้น้ำแข็งจำข่าวนี้ได้ไหมมีผู้หญิงเคยตกอยู่ในกรณีแบบนี้ถึงขั้นเลิกกับผัวเลยนะ
ถึงขั้นเลิกกับผัวเลยนะ ที่บอกว่ามันมีกลิ่น
ถูกเออน้ำแข็งจำได้นี่แหละนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะน่าเห็นใจนะครับ